เมื่อกี้เห็นคุณสืบสกุลพูดเรื่องตัวเลขตัวเลข
ดิฉันก็มีเรื่องตัวเลขค่ะแต่เป็นตัวเลขของอะไร
ของเตียงมันสะท้อนอะไรบ้างล่ะ
ถ้าเกิดว่าสายพันธุมิครอนมันแพร่ระบาดมากขึ้น
ศักยภาพของเราตอนนี้มันเพียงพอขนาดไหนเออ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงโอมิครอนนี้ต้องยอมรับว่าที่กรุงเทพ
คือระบาดมากที่สุดใช่ไหม เราก็ต้องไปถาม ใช่ฮะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะทางด้านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
บอกว่าตอนนี้ทางกรุงเทพเองเตรียมความพร้อมหมดแล้วนะ
บุคลากรทางการแพทย์เอ่ยเตียงของโรงพยาบาล
ยาเวชพันธุ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่าง
แล้วก็บอกด้วยค่ะเดี๋ยวทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ซึ่งศักยภาพของเตียงในโรงพยาบาลเนี่ย
คือมันมีจำนวนประมาณสองหมื่นห้าพันเตียง
แล้วนี่ค่ะแบ่งตามหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเลย
โรงพยาบาลหลักเนี่ย สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เตียง
โรงพยาบาลสนามอีก สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เตียง

ทีนี้จากเตียงมาดูเรื่องศูนย์พักคอยบ้างค่ะคุณผู้ชม
ศูนย์พักคอยทุกวันนี้มีอยู่สี่สิบแห่ง

มีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยได้ ห้าพันหกสิบหก เตียง

ดังนั้นยังมีเตียงว่างช่องสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ห้าพันสิบหก เตียง

เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่ามี สี่สิบ แห่งใช่ไหม
แต่เปิดใช้จริงตอนนี้มีสามแห่ง
ถามว่าอ้าวอีกสามสิบเจ็ดแห่งปิดไปแล้วเหรอ

คือแปลว่าอะไรถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย
เปิดได้ทันทีเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ยี่สิบห้า แห่ง
ส่วนที่เหลือค่ะอีกสิบสองแห่งเนี่ย
ขอเวลาสามวันจะกลับมาเปิดได้

ที่มันระบาดตอนนี้ก็ต้องยอมรับจริงนะคุณสืบสกุล

มันกลายมาเป็นสถานที่ในการแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์

เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ยกกลุ่มเลยนะฮะกลุ่มนี้เข้ามากันสิบนะฮะ
ข้อมูลรายงานเบื้องต้นบอกว่าตรวจหาเชื้อชัดเจนแล้วหกเนี่ย
ในสิบเป็นโควิด
แล้วก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าเก้าในสิบแล้วนะเป็นโควิดนะครับ

จำเป็นที่ต้องตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้ง

พอเขตก็ต้องลงพื้นที่ไปสอบสวนโรค
สั่งปิดร้านมีการบิ๊กคลินนิ่งไปแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วส่วนพนักงานของร้านเนี่ยนะคะ
ผู้ประกอบการเอ่ยเนี่ยต้องตรวจตรวจทุกคนเลย

ดังนั้นสบคกระทรวงสาธารณสุข
เขาบอกว่าจะเสนอสอบคอเลยนะให้เลื่อนออกไปก่อน
การจะเปิดสถานบันเทิงออกไป
ทำงานกลางคืนแต่ตอนนี้ค่ะเขาต้องเสนอใหม่แล้ว
ว่าให้เลื่อนออกไปก่อน ซึ่งวันนี้สบคชุดเล็กเขาจะประชุม ใช่ครับ
แล้วก็จะบรรจุเรื่องนี้ในสบคชุดใหญ่เพราะเดี๋ยวสบคชุดใหญ่จะประชุมเจ็ดมกราด้วย
แล้วก็ล่าสุดนะฮะเพราะว่าโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะเนี่ย
เปิดเผยออกมาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกนะฮะได้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลังจากหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจกิจการภาคธุรกิจเอกชนกลับมาเปิดดำเนินการตามปกติหลังปีใหม่เนี่ยนะครับ
ก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาเพื่อปรับมาตรการในที่ประชุมสบคในวันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะครับ
ก็นายกย้ำแหละฮะว่าหลังปีใหม่ขอความร่วมมือจากประชาชนเต็มที่นะครับ
เขาบอกว่าประเมิน สี่ สัปดาห์ของมกราคม สอง สัปดาห์แรกจะประเมินสถานการณ์จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ส่วนสองสัปดาห์หลังจะประเมินผู้ป่วยอาการหนักและอัตราการเสียชีวิต
ก่อนจะปรับมาตรการต่างนะครับ

คุณผู้ชมฮะมีเรื่องในโซเชียลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหมอแหลปแพนด้า
เอาไป เอาน้ำปลาปลาหยดไปใส่

คนก็เลยกังวลสิอ้าวแปลว่าน้ำปลาปลามีเชื้อโควิดเหรอ เออนะฮะ
เพราะว่าคลิปที่คุณกำลังแชร์อยู่มันสร้างความตระหนกตกใจอย่างมาก
มีคำถามว่าในน้ำปลาปลามีเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยหรือเปล่านะครับ

เขาบอกว่าโอ้โหเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะฮ้องดัง
เพราะเป็นการใช้ชุดตรวจแบบผิดประเภทจริง
มันต้องใช้เฉพาะแค่นั้นเอง
ดังนั้นถึงจะรู้ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่

น้ำปลาปลาเนี่ยมันมีทั้งความเป็นกฎเป็นเกลือเป็นด่างเป็นอะไรเนี่ย
อาจจะให้ผลที่เขาเรียกว่าผลลวง

ดังนั้นสรุปง่ายอย่าใช้ผิดประเภท

ถ้าใช้น้ำปลาปลาหยดมันเป็นสองขีดเดี๋ยวตกออกตกใจ